ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะคนก็สนใจอยู่ในโซเชียลเนี่ยนะ
เพราะว่าเขาบอกว่ามีการโพสต์มาเรื่องเกี่ยวกับการแจ้งเหตุใช่ไหมว่าป้นบ่อนการพนัน
แล้วมีการทะเลาะกันทะเลาะไม่พอเหตุการณ์นี้มีคนตายด้วย
เนี่ย พอบอกว่ามีข่าวว่าเกิดเหตุเนี่ยชายฉกรรจ์แปดคนใช้จักรยานยนต์สี่คันบุกปล้นบ่อน ปากน้ำล่า อืม
ปล้นถูกกราดยิงตายหนึ่งเอาฝากพี่ๆตำรวจตรวจสอบด่วน ทีนี้ค่ะตำรวจออกมาชี้แจงเรื่องนี้แล้วนะ นักข่าวของเราเนี่ยลงพื้นที่ก่อนเพราะว่าเราเห็นโพสต์เนี้ยโพสต์เมื่อกี้จากเพจสายไหมต้องรอด เออ
นักข่าวก็ลงไปเลย ตรงซอยติดกับถนนศรีนครินทร์ ที่อำเภอเมืองสมุทรปราการเนี่ยแหละค่ะครับ
คือเขาก็ให้ข้อมูลเอาไว้บอกว่าตรงนี้มันเป็นที่ตั้งของบ่อนการพนัน
แล้วมีการเปิดแบบโต๊ะสนุกบังหน้า

ใช่ นี่นักข่าวของเราค่อยไปนะค่อยเข้าไป
ทีนี้ทีมข่าวไปคุยกับคนดูแลในโต๊ะสนุกนี่แหละ
เขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าอ๋อมันไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรแบบที่กล่าวอ้างเลย
เพราะว่าตอนกลางคืนก็ไม่ได้มีเหตุทะเลาะไม่ได้มีเหตุยิงกันเลยนะ
ที่เนี่ยเป็นโต๊ะสนุกอย่างเดียวไม่มีหรอกเปิดเป็นบ่อนอะไรเนี่ย
แต่ แต่นักข่าวของเราไม่ได้จบที่นี้ไง ไม่ได้จบแค่นี้ ครับ
ทีมข่าวของเราไปถามจากร้านอาหารใกล้แถวนั้น
อยากรู้พี่พี่ได้ยินนะป่ะเสียงปืนที่ดังมาออกมาจากข้างนอกถนนน่ะ
ได้ยินไหมแล้วเดี๋ยวลองฟังค่ะว่าทางร้านอาหารเขาจะตอบว่าไง
อ๋อเขานอนแล้วใช่ไหมแต่แต่ได้ยินเสียงคล้ายปืนใช่ไหมพี่ เสียงเหมือนประทัดนะ ที่ที่บอกได้ยินเสียงได้ยินเสียงอยู่ ได้ยินเสียงแค่นั้น แต่ก็ไม่ได้สนใจไม่จำไม่ได้ ก็ดึกแล้วนะเพราะพี่นอนแล้วเนี่ย กี่นัด ดึกไหม ดึกแล้วใช่ไหมแต่เราก็ไม่ได้ออกมาดูว่าเป็นเสียงอะไรใช่ไหม ค่ะไม่ได้ดู นี่ค่ะคุณภูริพัฒน์บุญนินนักข่าว
ของเราไปถามร้านอาหารแล้วทางฝั่งร้านอาหารตอบมาแบบนี้นะ
เรื่องนี้สงสัยต้องไปถามทางผู้กำกับ หน่อย มั้ง ยี่สิบกินนะพี่
ผู้กำกับนะคะ ทางด้าน ผู้กำกับตำรวจภูธรเมือง สมุทรปราการอย่างนี้ นะครับก็ขอ อนุญาตเรียนว่า
พัน ตำรวจเอก เติมรัฐจินดาวัฒน์ค่ะ ในเรื่อง ของ บ่อนการ พนันเนี่ย

ท่านก็ออกมาชี้แจงนะบอกว่าตอนนี้ยังตรวจสอบ
ไม่เจอเหตุยิงกันแล้วมีคนเจ็บคนตายนะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีเหตุยิงกันจริงเนี่ย
อย่างน้อยเขาต้องเอาคนเจ็บคนตายส่งสถานพยาบาลไหม

ดังนั้นถ้าเกิดว่ามันเข้าสู่ขั้นตอนเกี่ยวกับทางการแพทย์แล้วเนี่ย

เฮ้ยนี่มันจะเป็นเหตุร่องหนเหรอเนี่ย

แล้วคนโพสต์อะคนโพสต์ที่บอกว่ามีป้นบ่อนน่ะ
เออทีนี้ตำรวจบอกว่าอ่าไม่เป็นไร
แต่เดี๋ยวจะไปตรวจสอบรายละเอียดอีกทีนึง
ก็แล้วถ้าสมมุตินะอย่างที่ดอมถาม
ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีจริงแล้วมีคนไปโพสต์แบบนั้น
อาจจะต้องดำเนินการอะไรกับทางฝั่งคนโพสต์หรือเปล่า
ลองฟังผู้ กำกับค่ะ นะครับ ในเรื่องของเหตุตามที่มีการไปลงส

เรื่องของอบายมุขต่างๆนะครับเป็นนโยบายของตำรวจแห่งชาติอยู่แล้วครับ

ความจริงเรื่องนี้ให้ให้ชัดนะครับ

ครับเดี๋ยวเรารีบตรวจสอบครับ

พี่เบิร์ตแล้วอย่างนี้ทางเจ้าของเพจพี่อะไรนะ
พี่อะไรนะ เออ จะว่ายังไงบ้างอะ เออ คือพี่เอกภพบอกแบบนี้ พี่เอกภพ พี่เอกว่าไง
บอกว่าก็ได้รับข้อมูลว่าผู้ชายแปดคนบุกไปชิงเงินในบ่อนเนี่ยจริง
กาดก็มีการยิงตอบโต้มีคนตายหนึ่งเจ็บหนึ่ง
ก็คิดว่าไม่งั้นเอางี้ไหมล่ะ
ชุดพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบดูรอยเลือดไหมล่ะหน้าบ่อนนั้น
ที่เขาบอกเป็นโต๊ะสนุกใช่ไหมเอาไปตรวจสอบดูสิมันมีจริงไหม
งั้นเอางี้ผมขอเวลานะสองวัน
รวบรวมหลักฐานเดี๋ยวผมจะส่งให้ตำรวจเลย

เขาไม่ได้ออกมาบอกนี่ว่านี่คือบ่อนพนันจ้าบ่อนพนัน

ถ้าเกิดตำรวจไปเจอก็อาจจะไม่เจอตำรวจไปตรวจก็อาจจะไม่เจออะไร

แล้วบ่อนวิ่งที่ว่าพี่เบิร์ตเพิ่งมาได้สองวันเดี๋ยววิ่งไปที่อื่นต่อ

กล้องวงจรปิดอะคุณผู้ชมเออ
มันเหมือนกับว่ากล้องวงจรปิดบางจุดเหรอ

แล้วกล้องวงจรปิดในร้านอะ เออ
ดูได้ไหมเขาบอกว่าอ๋อมีมีกล้องวงจรปิดในร้านมี

กล้องดัมมี่อย่างนี้เหรอ เออ
ทีนี้ค่ะนักข่าวของเรานะไปสอบถามกู้ภัยที่เข้าเวรคืนนั้นน่ะ
ว่าพี่กู้ภัยคืนนั้นน่ะพี่มีไหมได้รับแจ้งเหตุว่า
มีคนยิงกันมีคนเจ็บหนึ่งตายหนึ่งอะ
คือเขาบอกว่าเมื่อคืนนั้นก็ไม่ได้รับแจ้งเหตุนะ
ว่ามีคนยิงกันเจ็บหนึ่งตายหนึ่ง